ความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของคนร้ายที่บุกไปชิงทองในห้าง
ที่จังหวัดเลยถูกจับกุมได้เนี่ยแล้วก็ยังมีการขยายผลไปถึง
แฟนสาวชาวลาวเพื่อนร่วมขบวนการ ล่าสุดกองบังคับการปราบปรามแถลง
ขยายผลการจับกลุ่มแล้วนะคะสามารถตรวจยึดทองรูปภัณฑ์ได้เพิ่มมาอีก

คืนแค่ไม่กี่เส้นสืบเนื่องจากตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
นายชัยมงคลใจบุญอุปถัมภ์อายุสามสิบแปดปี
บุกเดี่ยวใช้อาวุธปืนจี้ชิงทองร้านทองเยาวราชกรุงเทพใน
เทสโกโลตัสวังหินกรุงเทพซึ่งคนร้ายเนี่ยมีทองรูปพรรณ
ทั้งหมดได้ไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า เส้น ทองน้ำหนัก สองร้อยสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ
ต่อมาทางชุดสืบสวนจับกลุ่มนายเชยมงคลและนางสาวจันดาจันโศกหรือน้อย
สาวชาวลาวอายุ ยี่สิบสี่ ปีได้ที่จังหวัดเลย ขณะที่ทั้งคู่เนี่ยเตรียมจะหลบหนีออกไป
ประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากนี้ก็ยังจับกุมตัวนายสุริยันนินบรรพต
อายุสามสิบเจ็ดปีเพื่อนสนิทที่นายชัยมงคล
ตอนนั้นก็เลยสามารถยึดทองคืนมาได้ในยี่สิบหกเส้น
น้ำหนักทองรวม ร้อยสามจุดเก้าหนึ่ง บาท
ล่าสุดวันนี้ล่ะค่ะพลตำรวจตรีสุวัสดิแสงนุ่ม
ผู้บังคับการกองบังคับการปราบรามแถลงข่าวขยายผล
สามารถตรวจยึดของกลางเพิ่มได้อีกนะคะ
ตำรวจตรวจยึดทองรูปภัณฑ์มาเพิ่มอีกห้าสิบแปดเส้น
ทองน้ำหนักรวม หกสิบแปดจุดสี่สอง บาท
ซึ่งตำรวจกองปราบร่วมกับกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลและสนโชคชัย
ก็ร่วมกันสืบสวนตามหาทองที่ยังตามไม่พบอีกจำนวนมาก
ทราบได้ว่าคนร้ายไปซุกซ่อนทองที่ได้มา
ก็เลยนำกำลังไปตรวจค้นมาสี่จุด
จุดแรกที่ไปค้นคือบริเวณบันไดริมแม่น้ำโขง
บริเวณลานพญาอนันตนาคาธิบดีตำบลปากชมอำเภอปากชมจังหวัดเลย
ที่นี่พบทองรูปภัณฑ์สี่เส้นทองน้ำหนักรวม สิบสองจุดเก้าสอง บาทนะคะ
เนี่ยเอาไปกระจายซ่อนไว้หลายจุดเลย
จุดที่สองบ้านพักหมู่แปดตำบลห้วยวิชัยอำเภอปากชมจังหวัดเลย
แล้วก็ยังพบรองเท้าที่คนร้ายใช้ก่อเหตุด้วย
จุดที่สามเป็นกระท่อมนาหมู่แปดตำบลห้วยวิชัยอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ
พบทองรูปภัณฑ์สองเส้นทองน้ำหนักรวมสิบสามบาท
ส่วนจุดที่สี่เป็นบ้านพักหมู่แปดตำบลบ้านดอนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
พบทองรูปภัณฑ์ห้าสิบสองเส้นทองเนี่ยน้ำหนักรวมสี่สิบสองจุดห้าบาท
ตำรวจก็เลยนำทองที่ตรวจได้ทั้งหมด
ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนสนโชคชัยให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ